ที่รุ่นพี่มหกนะฮะทำร้ายรุ่นน้องม๓
เพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ต้องให้รุ่นพี่นั้นเตะก่อน
ถึงจะมอบเลสข้อมือเป็นการแสดงความเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่กัน
แต่ว่าทำร้ายกันหนักไปหน่อยคุณผู้ชม
ทำให้น้องนั้นปอดบวมแล้วก็สมองตายด้วยนะครับ
ล่าสุดนั้นทางด้านของรุ่นพี่ที่ก่อเหตุนั้นก็เตรียม
จะเข้าไปมอบตัวกับตำรวจในวันนี้แล้วนะครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าพานุวัฒน์นะไปเผยแพร่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบอกว่าเป็นเรื่องราวของรุ่นพี่ม หก โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง
เป็นโรงเรียนชื่อดังในจังหวัดนครปฐม
เขาบอกว่าเขามีการเอารุ่นน้องม๓
ไปทำกิจกรรมสักประมาณสิบห้าคนที่บริเวณบ้านหลังหนึ่ง
บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ สอง ตำบลวัดแคอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

แล้วมีรุ่นน้องเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายประมาณสามคนนะฮะ
โดยหนึ่งในนั้นโดนเตะเข้าที่บริเวณหน้าอกจนหายใจไม่ออก
ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
สมองก็บวมปอดก็ช้ำ
เนื่องจากว่าหัวใจของน้องนั้นหยุดเต้นไปสามรอบ

คือไม่เคยปรากฏกับโรงเรียนมัธยมมาก่อน
ที่ผ่านมามันเคยเกิดขึ้นกับระดับปวชปวสแล้วก็มหาวิทยาลัย ก็คือพวกรับ
แต่มัธยมเนี่ยทำไมทำกันเองคิดกันเองและสืบทอดกันมาเอง

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงเที่ยงคืน
ถึงตีหนึ่งของยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีพี่สาวของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะเล่าให้ฟัง
คืนที่เกิดเหตุเนี่ยน้องชายบอกว่าขอไปบ้านเพื่อนนะ
พี่ก็ให้ไปเพราะว่าเพื่อนคนนี้เป็นลูกตำรวจก็เลยไว้ใจ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นธรรมเนียมที่รุ่นพี่เขาคิด
แล้วก็ทำสืบต่อกันมาว่าถ้ารุ่นน้องมสามต้องการรับเลสข้อมือ
ที่เป็นการสลักชื่อรุ่นกับชื่อน้องเนี่ยต้องไปให้รุ่นพี่เนี่ยเตะสามครั้ง
เป็นการเตะเพื่อสารมิตรสัมพันธ์กันสารสัมพันธ์กันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นพี่สาวบอกว่าเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการเตะธรรมดา

มันเกินกว่าการสารสัมพันธ์แล้วอะค่ะ
น่าจะเป็นการร่วมกันทำร้ายร่างกายมากกว่าและก็ไม่ได้ลงมือเพียงคนเดียว
อันนี้พี่สาวบอกตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้เพราะอาการน้องหนักมาก
อยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจและรอเพียงปฏิหารเท่านั้นนะครับ
ข้อมือค่ะเป็นเลสรุ่นข้อมือกัน ว่าของโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าหนูสอบถามมาทางโรงเรียนแล้วคือโรงเรียนไม่ได้ผลิตเลสอย่างนี้ออกมา เขาไปทำกันเองแล้วก็มีสลักชื่อของรุ่นพี่คนนั้นอยู่ข้างหลัง ถ้าอยากถ้าอยากจะได้เลสของใครก็ไปรับกับคนนั้นแล้วก็ยอมให้เขาเตะ เอาวัฒนธรรมมาจากพวกเด็กช่าง
น้องไม่ได้มีอาการว่าจะดีขึ้นหรือจะอะไรมีแต่แบบว่าถ้าถอดออกก็คือไป

ก็รับ ก็คือตอนนี้คือพยุง
ใช่พยุงไว้ยื้อไว้ให้ถึงที่สุด
กลับมายังไงก็ได้ค่ะขอแค่แบบไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ต้องดูแลน้องคุณต้องคิดถึงความผิดชอบชั่วดีหน่อย
กระทำใดที่ไม่สมควรกระทำกับรุ่นน้องเช่นการกระทำแบบนี้
ทำร้ายร่างกายกัน ลาเว้นซะเถอะ
เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเด็กของรุ่นน้องคุณเนี่ย
มันก็มีความผิดตามกฎหมายแล้วมันก็เรียกคืนกลับมาไม่ได้
มันก็ส่งผลอนาคตของผู้ที่ถูกกระทำด้วยนะครับ

ที่ได้มามันจะมีข้อความระบุว่า

มกราสถาปนาพระปฐมวิทยาลัยรุ่นหนึ่งร้อย
พี่สาวเขาบอกต่อน้องชายเขาเนี่ยเรียนรุ่น
แต่ว่าอยากจะรับเรทของรุ่น หนึ่งร้อยห้า เก็บเอาไว้
ด้านหลังมันมีชื่อสลักเอาไว้ว่าสิริศักดิ์
ข้อมือเส้นนี้เนี่ยวันที่ถูกทำร้ายเนี่ยรุ่นพี่ยังไม่ได้ให้นะ
แต่หลังจากที่เด็กคนนี้เข้าโรงพยาบาล
พี่ฝากเพื่อนมาให้อีกทีนึงไม่ได้ให้วันนั้นเลย
คือมันเหมือนเป็นการเลสทำขึ้นมาเองไม่ได้เป็นของโรงเรียน
แล้วก็คือในแต่ละโรงเรียนนะคะเขาก็จะมีกลุ่มแก๊งของเขา
อาจจะมีแก๊งขาใหญ่อาจจะมีแก๊งคุมอะไรอย่างนี้
เป็นเรื่องปกติที่เขาจะมีกลุ่มกวนกัน
แล้วก็คือกลุ่มนี้คือกลุ่มนี้มีอยู่กลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มของเขาอยากจะเหมือนสืบทอดอำนาจกัน
เออให้เขาเตะเตะสามที
ทางด้านของนายพานุวัฒน์ทรงสวัสดิ์ชัยครับซึ่งเป็นแก่นนำกลุ่มแอนตี้โซตัสนะฮะ
เขาก็โพสต์เรื่องราวนี้พร้อมกับนางสาวสุธวรรณสุบรรณอายุทยา

บอกว่าตอนนี้เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับระดับมัธยมศึกษา
แต่ว่ามันเคยเกิดขึ้นในระดับมหาวิทยาลัย
ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นปวชปวสเด็กช่างเขาทำกัน
แต่มัธยมเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ
วันนี้ล่าสุดคนที่เป็นรุ่นพี่ทำผิดจะเดินทางไปมอบตัว

ตอนแรกตามข่าวคือรุ่นพี่หลบหนีไปอยู่จังหวัดทางภาคตะวันออก
แต่เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้หลบหนี

แต่ไม่กล้าออกไปเพราะว่ากลัวคนไปรุมทำร้ายร่างกาย
และวันนี้ก็จะไปมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ต้องติดตามดูว่าเขาจะให้ปากคำว่าอย่างไร
เป็นการเตะสารสัมพันธ์หรือว่ามันมีเหตุการณ์ที่
กระทบกระทั่งกันถึงขั้นกับทำร้ายร่างกายกัน
แต่เอาจริงนะคะมันก็ไม่มีการสารสัมพันธ์แบบไหน